ต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวในฐานะพระเอกของช่องวิกน้อยสีแบบเต็มตัว

สำหรับกั๊บคณาวุฒินะคะคุณผู้ชม
นอกจากจะเป็นการพัฒนาฝีมือทางการแสดงของตัวเองในวงการบันเทิงแล้วเนี่ย
ยังเป็นการสารฝันให้กับคุณแม่อีกด้วย

เพราะว่าคุณแม่เขาเป็นแฟนละครช่องน้อยสีอยู่ไง

จากเจ้าตัวจะบอกข่าวดีเรื่องงานละครแล้ว
หนุ่มกั๊บยังแง้มบอกข่าวดีให้แฟนคลับเตรียมตัวอีกด้วยนะจ๊ะ

ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของตัวเองก็คือวันที่สี่ธันวาคม
เจ้าตัวเตรียมมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับแฟนคลับ
ด้วยการจัดงานคอนเสิร์ตออนไลน์จ้า
ซึ่งตอนนี้นะคะเตรียมงานไปได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว

คอนเสิร์ตของงานวันเกิดครับผม

ก็มีทั้งร้องเล่นเต้นอะไรต่างครบรถเลยครับผม
เราก็จะมีเพลงที่เป็น part สำหรับพี่ๆแฟนคลับต่างประเทศด้วย
พี่ๆเขาก็แบบพร้อมจะ support เราอยู่แล้วครับ
ติดตามผลงานนะคะเล่นกับพี่เจนนี่
ใช่แล้วรอชมเลยแหละนะ
ในงานเดียวกันนี้ค่ะเราก็เจอหนุ่มเป๊กเปรมมณัฐนะ
หัวใจของหนุ่มแก๊งคนดีที่ไหน

นี่อยากรู้เรื่องของอเล็กมากเลย

กำลังเดินหน้าจีบสาวโบอยู่ใช่ไหม ยอมรับแล้ว

จะมีมาปรึกษาพี่เป๊กหรือเปล่า

คนดีที่ไหนใช่ไหมล่ะ แต่งงานมานานไง

พวกผมมันแก๊งคนดีที่ไหนใครจะกล้ามาปรึกษาล่ะ

ประสบการณ์ผมเนี่ยแน่นปึ๊ก

หลายคนแบบงงว่าเฮ้ยสรุปโสดหรือไม่โสด

สำหรับเกรทวรินทรเนี่ยพี่เป๊กเขาก็ปล่อยโปร

ไม่โสดเฮ้ยไม่โสดจริงหรือเปล่า วันนั้นฉันไลน์ไปถามเกรทบอกว่าโสด

หรือว่าเกรทมีฝาแฝดมุนิมุตา

ก็แบบแยกแบบส่วนตัวไปก่อน

มันผ่านช่วงเวลามารู้สึกว่ามั่นใจแล้ว

คือเขาก็โสดมาตลอดอย่างนี้
มีคู่แล้วเราก็ยินดีด้วยมากครับผม

คุณเกรทยังโสดอยู่นี่ใช่ไหมครับ

แต่ผมเชื่อแล้วว่าเขาคือคนดีไงครับ
คนดีที่ไหนไง

ตไหมมองตาเนี่ยไม่ค่อยมองตานักข่าวตอบกักกักตอบแบบหวง ยิ้มก็ยิ้มไม่สุดเออ เธอโกรธอะไรเขาอะ ไปโกรธอะไรเขาอะ
นี่ไงเธอ คนนี้หล่อ คุณผู้ชมบอกเลยว่าป๊อป คนนี้บอกเลยว่าน่ารักมากนะคะบอกเลยว่า
หล่อผิดหูผิดตาไปเลยค่ะแต่ว่าอะไรนี่

ค่ะ ผอมลง ผอมไปมาก เลย โอ้ พี่งานนี้ค่ะก็เลยคว้านะจ๊ะคว้าตัวมาถามสักหน่อย เออนางผอมลง นางมองคล้ายๆพี่ตุ้ยธีรพัฒน์นะบางมุมอะ ความคล้าย
เหตุอันใดดูผอมไปขนาดนี้ตั้งใจลดน้ำหนักหรือเปล่าเจ้า ตัวค่ะบอก เออ

ช่วงพักงานจากโควิดมันกินไม่เป็นเวลามันนอนไม่เป็นเวลา
ก็เลยแบบว่าลดหายไปเลยห้ากิโลกรัม

ใช่ต้องบอกว่ามีหลายคนมากที่ทักเจ้าตัวนะคะ
แล้วก็ ทักจนเจ้าตัวเนี่ยกลัวแล้วก็ระแวงค่ะว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรหรือเปล่า
ถึงกับรีบไปโรงพยาบาลเลยนะบางทีทักบ่อยก็น้อยเป็นไรป่ะจ๊ะ
ผอมลงจนผมต้องไปหาหมอไปไปไปไปตรวจสุขภาพตรวจแบบชุดใหญ่เลยครับว่าว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า
ผอมลงจนแบบหายไปประมาณห้ากิโลครับโอ้ตกใจตัวเองครับผมไม่เคยน้ำหนักลงขนาดนี้มาก่อนเลย
ก็ไม่โอเคครับก็โอเคทุกอย่างโอเคไม่มีโรค
นักอะไรครับ หล่อจริง อุ๊ยทำไม เราดูเผลอเขินนะเธอ หรือว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่เราอะคุณผู้ชม โอ้พ่อถากูลจ๋าบอกเลยนะว่าคนนี้ number one นะคะ ก็เธอแอบจับผมไงแจ๊กกะลีนเธอแอบไง แต่เขาหล่อขึ้นนะเขาผอมลงแต่เขาหล่อขึ้นนะ ใช่ นะคะแต่ว่าแข็งแรงแข็งแรงไม่ได้เป็นอะไร ใช่ไม่ได้เป็นไร